ดูเรื่องของที่ติดค้างเอาไว้แฟนเก่าแฟนใหม่แฟนสาวเอายังไง
แล้วก็ชนละมุนกันไปหมดหึงกันไปก็ดูสิคะ
หึงโหดชักปืนขู่ตะโกนถามเลิกยุ่งกับเมียกูได้ยัง
แล้วอีกฝ่ายตอบกลับมาแล้วจะทำไมโอ้โห
แล้วมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูตอนเกิดเหตุก่อนแล้วกัน

มีอะไรล่ะลูกหนูไม่มีอะไรรับประกัน มึงไม่เลิกยุ่งเจอกูแน่

เขาคือคนที่ถือปืนตรงนั้นมีเด็กอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ

คือนายสิทธิชัยเนี่ยควักปืนออกมาแล้ว
นี่แหละค่ะมายืนขู่ตรงหน้าแผงผลไม้ตรงนี้

คือนายสิทธิชัยเดินมาด่ากราดหาเรื่องกับผู้ชายอีกคน

นายพงศกรเป็นลูกจ้างร้านขายผลไม้นี้นะ
หลังจากนั้นก็เหมือนจะมาหาเรื่องกันนะครับ
สักพักนายสิทธิชัยก็ถอยออกมา
ถอยออกมาอยู่หน้าแผงผลไม้
นายพงศธรเดินมาข้างหลังแผง

นี่เดินมาแล้วนี่ก้มลงไปเหมือนจะหยิบอะไรบางอย่าง

และนายสิทธิชัยเห็นหยิบอะไรมาใช่ไหม

คิดว่าจะหยิบอาวุธอะไรบางอย่างขึ้นมาแน่
เขาก็เลยควักอาวุธปืนที่ติดตัวมา

เอามาจ่อพงศธรเลย

ก็เป็นชายสูงอายุใส่เสื้อขาวอย่างที่เราบอกว่า
เขาก็พยายามเข้ามาห้ามมาไกล่เกลี่ยแล้วบอกให้จบกันไป

แล้วก็ยังมีเด็กหญิงที่มากับนายสิทธิชัยด้วยนะคะ

ก็รีบเดินกลับไปที่รถแล้วก็ออกไป
เหตุการณ์มันเกิดสักช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของแผงผลไม้เนี่ยล่าสุดหลังเกิดเหตุ
ก็พาตัวนายพงศธรไปแจ้งความ
พงศธรเป็นลูกจ้างที่ร้านเขานั่นแหละค่ะ
ไปแจ้งความที่สภเมืองระยองเอาผิดกับนายสิทธิชัย
และอีกคนนึงคือนางสาวนวรัฐอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งนางสาวนวรัฐเนี่ยเป็นแฟนสาว
หลังจากที่ขับรถเก่งเขาบอกว่ามีการขับรถไปจอดใกล้ๆแถวนั้น
ถือปืนบุกเข้าไปแล้วไปวนอยู่หน้าร้านแล้วไปข่มขู่

ตัวนายพงศธรก็เล่าแบบนี้บอกว่า
เขาคบหากับฝ่ายหญิงมาประมาณปีกว่า
รับรู้มานะว่าคือคนแถวนั้นรู้กันตลอดแล้วว่าฝ่ายหญิงเป็นแฟนเขา

เขาไม่รู้มาก่อนว่าแอบไปคุยกับนายสิทธิชัย

เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะคบหากันแล้ว

ไม่ใช่มาเอาปืนขู่กันแบบนี้
เหมือนจะมีอาวุธอยู่ที่ตัวผมก็เลยป้องกันตัวเหมือนกัน

ถ้าลูกผู้ชายจริงก็ต้องเดินเข้ามาคุยกันเลยสองคนว่าจะเอายังไง

ผู้หญิงอยู่กับผมนอนกับผมด้วย
แล้วพอวันนี้เอาคนใหม่จะมาหาเรื่องผม
เขาได้คนใหม่แล้วเขาก็จะทิ้งผมแล้ว
คือแบบให้คนให้แฟนใหม่จะมาหาเรื่องอะไรแบบนี้
นี่แหละฮะรักสามเศร้าเราสามคน

พงศธรคนเสื้อดำที่อยู่ในคลิป

จริงผมคบกับนวรัฐมาเป็นปีแล้วนะครับ

เจอกันได้ห้าวันก็คงไปชอบเขาเหมือนกัน

แต่อยู่พอถึงเช้าอีกวัน
ปรากฏว่านวรัฐให้แฟนใหม่เอาปืนมาข่มขู่ผม
อยากให้ผมกับนวรัฐเลิกกัน
ซึ่งพงศธรบอกว่าจริงแล้วนะ
ถ้าบอกกันดีว่าอยากเลิก

ใช่ หรือว่านายสิทธิชัยถ้าเอาปืนมาขู่กันแบบนี้
ถ้าคุณแมนจริงคุณมาคุยกันสิ

มากกว่าเอาปืนมาข่มขู่นะครับ
ทางด้านของนายสิทธิชัยล่ะคนที่เอาปืนไปขู่เขา
ส่วนสาวที่เป็นตัวกลางคนนี้คือนางสาวนวรัตน์

พงศธรยังมาติดต่อแฟนสาวอยู่
ก็เลยเอาปืนไปขู่แบบนั้นอยากจะให้เลิกยุ่น
ส่วนส่วนปืนที่เขาใช้เขาบอกแบบนี้ว่ามันเป็นปืนบีบีกันนะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไปกับนายสิทธิชัยและแฟนสาวนะคะว่า
ร่วมกันทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
เปรียบเทียบปรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทก่อนจะแยกย้าย

อาวุธปืนถ้ามันลั่นไกลทีนะโอ้มีคนตายคนเจ็บนะครับ